โอ้โหคุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ยไม่รู้ทำลงไปได้ยังไงฮะ โจรเนี่ย ค่ะ
ทำเป็นขบวนการเลยฮะพี่ปุ้ยพี่เบิร์ตนะ โจรเขาไปหลอกเจ้าอาวาส
วัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดกำแพงเพชร ออกอุบายว่าตนเนี่ย อืม
ซื้อลอตเตอรี่มาถูก รางวัลด้วยนะ แต่ไม่รู้จะไปขึ้นเงินยังไง ขอยืมเงินเจ้าอาวาสหน่อยได้ไหมแล้วก็ทิ้ง ลอตเตอรี่ไว้ให้บอกว่านี่แหละเป็นหลักฐานนะว่าถูกลอตเตอรี่ท่านเจ้าอาวาสลองดูอ้าว ลอตเตอรี่เก่าฮะ แล้วก็ได้เงินอา ครับ ค่ะ อืมโอ้ทองกับ พระอืม ค่ะอ๋อ อ๋อ
ไปแล้วด้วยครับไปดูเรื่องนี้หน่อยฮะ นี่ครับพระอธิการจำนงธรรมตาโร
อายุเจ็ดสิบแปดปีเป็นเจ้าอาวาสวัดราชประชาสธาราม
ตำบลวังยางอำเภอคลองขลุงที่กำแพงเพชร แล้วท่านเจ้าอาวาสท่านตาบอดข้างหนึ่งด้วยนะครับ
ท่านเล่าแบบนี้โอ้ท่านเรียกว่าเป็นเปรตเลยนะ
เปรตกลุ่มนี้วางแผนมาซับซ้อนหลายชั้น
เริ่มตั้งแต่เช้าวันที่ สิบสาม พฤษภาคม
มีชายรูปร่างสูงใหญ่อายุสักห้าสิบปี
ขับรถสีบรอนเงินเข้ามาแล้วก็ติดต่อขอเลี้ยงพระเพลในวันที่สิบสี่พฤษภา
จากนั้นผู้ชายคนนั้นก็เดินดูสถานที่รอบวัด
แล้วก็ถามท่านว่า หลวงพ่อวัดแห่งนี้เนี่ยมีมีพระเนรกี่รูปเนี่ย
แล้วมีวงจรปิดหรือเปล่าท่านก็บอกว่าไม่มีมันเป็นวัดบ้านนอก
โยมเอ้ยแล้วชายคนนั้นก็ขับรถออกไปครับ เช้าวันต่อมาสิบสี่พฤษภาคม
ชายคนเดิมขับรถกลับมาที่วัดตั้งแต่แปดโมงครึ่งมาแต่เช้าเลยก็
นิมนต์ให้ท่านไปช่วยหว่านทรายบนที่ดินที่เพิ่งจะซื้อใกล้ใกล้กับ
วัดเพื่อความเป็นสิริมงคลอะท่านก็ไปสิ พอไปถึงที่ดินท่าน
บอกมีผู้ชายรูปร่างเล็กตัวเล็กหน่อยอ้างว่าเป็นชาวเมียน
มาจะมาขายน้ำหอม และในมือเนี่ยก็ถือลอตเตอรี่ไว้หนึ่งใบ หลังจาก
บอกท่านว่าลอตเตอรี่ใบนั้นเนี่ยมันถูกรางวัลที่สอง
แต่ไม่รู้จะไปขึ้นเงินยังไงเพราะไม่มีบัตร
ชายเจ้าของรถก็เลยขอซื้อต่อในราคา สามหมื่น บาท

หลวงพ่อเดี๋ยวไปขึ้นเงินได้เมื่อไหร่นะเดี๋ยวจะเอาปัจจัยมาแบ่งให้นะ
แต่ปรากฏว่าพอชายคนนั้นได้เงินไปแล้วก็พากันขึ้นรถขับออกไปทั้งคู่
แล้วก็ให้หลวงตาเนี่ยเก็บลอตเตอรี่ที่ม้วนจนแน่นไว้เป็นหลักฐานครับ
หลวงตาพอแกะออกมาดูโอ้โหคุณผู้ชมฮะ

หกสี่ หลวงตาก็เลยรู้ว่าอ้าวเสียท่าซะแล้ว
เสียท่าเปรตกลุ่มนั้นแล้วโดนหลอกเข้าไปซะละ
หลวงตาก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สพคลองขลุง
ให้ลากตัวเปรตทั้งคู่มาดำเนินคดีต่อไปครับนี่

ทำไปได้นะกับพระกับเจ้า